เดี๋ยวเราไปชมเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

ก็เลยต้องเอามาไว้ใต้ตีนโกเลยนะคะ
ตอนนี้หนีขึ้นห้องไปเลยนะ

เห็นกล้าปะทะเหมือน เหมือนปากพูดเลย เก่งแต่คีย์บอร์ดเหรอคะ
แม่เหลือมาไหมน่ะถ้ามาช่วยบอกหน่อยนะ

ไม่เอา โอ๊ยโอ๊ย

สะดุ้งตรงจะตบสักทีด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคำว่าเหลือมเนี่ย
คาด ว่าคุณการเนี่ยก็น่าจะเรียกคุณอีฟนั่นแหละนะคะ อ่า อา อ๋อ
ในภาพเหตุการณ์คืออยู่ในบ้านซึ่งมีการจัดงานวันเกิดให้พี่เสก
แต่พี่การค่ะดันไปเห็นรูปเซ็กซี่ของคุณอีฟ
ภรรยาคนล่าสุดตั้งอยู่ในจุดที่มันไม่เหมาะสม

อย่างที่เห็น คุณขาแถมถามหาตัวคู่กรณีแล้วก็คุณแม่ของคุณอีฟด้วยนะ
บอกเจอจะตบเลยนะจนแซนวิชต้องบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่เอาไม่เอาใจเย็น
ขอวันหนึ่งเพราะว่าวันนี้วันเกิดพี่เสกเขา
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง
พี่การค่ะควงลูกชายสุดหล่อน้องเสืออันนี้ confirm ว่าหล่อจริงนะคะ

บันเทิงไทยรัฐเลยขอเปิดใจกันหน่อยว่าทำไมทำไมงานรื่นเริงจะกลายเป็นงานโหดไปได้พี่

คือเป็นภาพชุดว่ายน้ำแต่ไปวางข้างล้อห้าเสด็จพ่อ
ซึ่งการเห็นกันก็เลยแบบโมโหไงว่าอะไรเรื่องแค่นี้คิดกันยังไม่เป็น
ไม่ได้มีอะไรตบเติบกันนะคะ
เขาหนีขึ้นไปอยู่ข้างบนอยู่แล้วล็อกห้องไว้
ต้องในประเทศเห็นเสกบอกว่าภายในเดือนนี้เดี๋ยวจะให้ไปอยู่ที่อื่น

เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ยุติไง
โอ้โหเป็นหนูเจอแบบนี้หนูก็ขอขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะคะพี่

แต่ว่ามันเป็นเรื่องแบบน่าตื่นเต้นดีนะ
เพราะว่าสามภรรยาอยู่ในบ้านเดียวกัน